ผู้ชายคนหนึ่งเขาทำคลิปออกมานะคะ

ซึ่งเป็นคลิปที่อยู่ในคอนโดที่เขาอยู่นั่นแหละ
แสดงให้เห็นถึงเขาเข็นรถจักรยานยนต์ของตัวเอง

เข็นขึ้นลิฟต์ไปเลยกดไปเลยอยู่ชั้นไหน
จริงต้องจัดให้นะคะเป็นที่ส่วนกลาง

เราต้องจ่ายค่าส่วนกลางรายปีถูกไหมคะ

ว่าเขาโพสต์ภาพอะไรออกมาสำหรับผู้ชายคนนี้ค่ะ
นี่ครับวิธีป้องกันรถหาย

ไม่หายแน่นอน ทำไงเดี๋ยวมาดูครับ จะไม่หายแน่นอนครับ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
ไม่หายแน่นอนครับอยู่ในนี้
รับรอง ไป ขึ้นไป

น้ำไส้ทีนี้
แหม่แสบจริง คือไม่มีที่จอดข้างล่างใช่ไหม
เดี๋ยวเอาขึ้นไปจอดบนห้องก็ได้แต่ต้องขึ้นลิฟต์ไปนะ
คือเขาแก้เผ็ดนิติส่วนกลางถูกไหมคะก็เลยทำแบบนี้
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมคะตรงบริเวณทางเดินของคอนโด
เห็นช่วงที่เขากำลังจะเอารถเข้าห้องด้วย
เป็นการประชดนะคะเขาถ่ายคลิปนี้ไว้กับเพื่อน
แล้วก็เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวเข็นขึ้นไปเลย
แล้วก็มีข้อความระบุว่าเพิ่งเคยพบเคยเห็นที่นี่
คอนโดเป็นล้านแต่ห้ามจอดรถมอไซค์มีการล็อกล้อปรับห้าร้อยบาท
จอดข้ามคืนปรับวันละห้าร้อยบาทมีการเอาทหารมาลงไล่ล็อกล้อด้วย
ซื้อแล้วใครจะทำไมหมายถึงซื้อคอนโดเนี่ยนะคะ
ป้องกันรถหายได้ด้วยการเอาขึ้นไปจอดบนห้อง

คอนโดทั้งทีเดือดร้อนกันทั้งบาง
หลายร้อยห้องช่วยกันแชร์ไปคนละหนึ่งแชร์
วงเล็บไม่พูดเยอะเจ็บคอ

เผยแพร่คลิปนี้ออกไปบนโลกออนไลน์
มีคนชมแล้วเป็นแสนคนนะคะ
ซึ่งนอกจากภาพที่คลิปที่เขาทำขึ้นมา

เขามีการถ่ายภาพรถจักรยานยนต์

มีการเอาใบเตือนมาติดไว้ที่หน้ารถ

ดูคลิปในช่วงอื่นบ้างค่ะ

มันก็ต้องขึ้นไงครับเพราะตอนซื้ออะ

พอที่งี้ให้จอดโอ้โหอะไรก็ไม่รู้

จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายล่ะครับพี่น้องครับ

เออ ปวดจิตอะ รายได้

อันนี้มันบ้านกูกูซื้อ ไม่ใช่กูไปจอดที่อื่นบ้า

กะโหลกกะลา ไม่จอดที่บ้านแล้วให้ไปจอดที่ไหนวะ อืม

คุยกับคนที่เวลาไปซื้อเลขเซลล์ใช่ไหม

รถจักรยานยนต์จอดได้อีกหนึ่งคัน
แต่พอซื้อแล้วจริงจอดไม่ได้สักคันเลย

นี่มันบ้านของเอออ่า
บอกแบบนี้นะคะใครที่อยากดูก็ไปดูกันได้ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
นอกจากนี้นะคะมีการฝากไปถึงเพื่อน
เขาบอกว่าคนไหนที่กำลังมองหาคอนโด

ตอนนี้พูดคุยกับนิติให้ดีว่าสรุปสุดท้ายแล้ว
จอดได้กี่คันมีกฎอะไรบ้าง
เสียค่าปรับค่าจอดอะไรยังไงพูดให้กันเข้าใจ
และที่คุณพูดทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่พูดสัญญาใจสัญญาปากเปล่านะ

เขาบอกว่าศึกษาให้ดีไม่เช่นนั้นไม่เช่นนั้นจะได้เข็นรถแบบผม
อันนี้ยังเป็นจักรยานนะแล้วถ้าเป็นรถยนต์ล่ะขึ้นไม่ได้นะ